พูดถึงเรื่องของคนชอบหลงลืมกันหน่อย
บางคนชอบโทษเฉพาะผู้ใหญ่คนสูงอายุว่า
ไม่ใช่นะคะคุณเรื่องของความขี้
หลงขี้ลืมเนี่ยมันเป็นได้กับทุกเพศทุกวัยจริง
เหมือนกับหนูน้อยคนนี้ค่ะ อ้าวหนูเอาไปไว้ทิ้งไว้ตรงไหนลูก ตรง ตรงที่นั่งมีไหมคะ ตรงที่นั่งหนูมีไหมคะ ไม่มี วางไว้ตรงไหนนะคะ ลองลองไปดูกระจกก่อนลองไปดูกระจกก่อน ดูที่กระจกสิแมสอยู่ไหนนะ แมสอยู่ไหนนะ อะดูกระจกสิ แมสอยู่ไหนคะ

ไปดูสิแมสหนูอยู่ไหนลูก

หนูวางไว้ข้างแมสสีชมพูของหนูหายไปค่ะคุณครู
หาตั้งนานเนี่ยแต่น้องเขาไม่โวยวายนะ
เหมือนเขากังวลที่เขาหาแมสของเขาไม่เจอคุณเห็นไหมก็เลยอยากจะมาบอกคุณครู
ว่าไม่รู้ว่ามันหายไปไหนคุณครูจะช่วยได้ไหม

มันอยู่ที่คอเกี่ยวอยู่ที่หูของหนู
อยู่ใต้คางหนูนี่แหละ
อาการหลงลืมแบบนี้เอาจริงนะ
มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง
เด็กเล็กแบบนี้เขาเป็นวัยช่างจำนะ
แต่เขาก็ยังลืมได้เพราะอะไรรู้ไหม
คือเราใส่แมสจนเป็นนิสัยแล้วตอนนี้
เป็นชีวิตธรรมดาที่เราทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย
บางทีใส่อยู่ยังสงสัยเลยว่าใส่หรือยัง
แล้วก็รู้สึกเหมือนกัน แล้วสรุปเรา ใส่แมสจัง

จับโอ้ยังอยู่ ใช่ไหมขนาดใส่แมสยังลืมถอดในการกินข้าว

บางวันคือถ้าไม่ใส่แมสนี่ก็คือแบบเหมือนอะไรขาดไปมันจะโล่งๆแปลก อารมณ์เหมือนไม่ได้ใส่เกงในอะ